คุณผู้ชมทีนี้เรารายงานเรื่องสถานการณ์คนไทยที่ต้องการจะเดินทางกลับมา ครับ
เราก็ต้องมาดูนะเพราะว่านายกรัฐมนตรีบอกว่า
จนถึงวันนี้เจ็ดวันแล้วแต่ว่าสถานการณ์มันก็ยังรุนแรงขึ้นเรื่อย
มองสถานการณ์โลกกันหน่อยค่ะ เพราะว่าการสู้รบระหว่าง
อิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่มีกลุ่มฮามาสเป็นตัวแทน
กองทัพอากาศอิสราเอลบอกว่าได้โจมตีทางอากาศ
พุ่งทำลายเป้าหมายในกาซ่ามากกว่า สามพันหกร้อย จุด
จริงพื้นที่ตรงฉนวนกาซ่าเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับกรุงเทพมหานครคือเล็กนะคะ
ในสามของกรุงเทพเท่านั้นเองแต่ว่าคนอยู่นะสองล้านสาม
แล้วตอนนี้จำนวนยอดผู้เสียชีวิตทั้งสองฝั่งเนี่ย
รวมกันแล้ว สองพันแปดร้อย กว่าศพ
สาธารณสุขของกาซ่ารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ศพ
ส่วนอิสราเอลมีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของฮามาสก็ หนึ่งพันสามร้อย ศพ
แล้วโดนจับไปเป็นตัวประกันในฉนวนกาซ่าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ทีนี้ทางสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติ
ทำให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซ่าเนี่ยสี่แสนกว่าคนไร้ที่อยู่อาศัย
แล้วก็กังวลต่อการโจมตีของอิสราเอลเพราะว่าเขาจะเน้นไปที่พวกโครงสร้างพื้นฐานไง
อิสราเอลจะตัดน้ำตัดไฟตัดทางส่งเสบียงตัดทางส่งยา
ตรงนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของมนุษยธรรมแล้วมันจำเป็นต่อชีวิตประจำวันด้วย
ซึ่งอย่างที่บอกว่าหนึ่งในนั้นคือเครือข่ายผลิตและก็จ่ายน้ำปลาปลา
อิสราเอลเขาปิดกั้นส่งมอบความช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ
มีคนที่ตั้งคันอยู่เนี่ยโอ้โหห้าหมื่นกว่าคนนะก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือตรงนี้
โดยเฉพาะเรื่องของการปิดกั้นไม่ให้อาหารเข้าถึงน้ำเข้าถึง

ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ

แล้วก็พูดตอนที่ได้พบกับนายกรัฐมนตรีผู้นำของอิสราเอล
บอกว่าสหรัฐเชื่อมั่นต่อการที่อิสราเอลจะสามารถปกป้องตัวเองได้
และตราบใดที่สหรัฐยังอยู่ อเมริกาจะร่วมยืนหยัดเคียงข้างอิสราเอล
พอเห็นแบบนี้แล้วชาติตะวันตกอย่างอเมริกาหนุนอิสราเอลใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างซาอุดีอาราเบียเองเนี่ยนะคะก็บอกเลย
ทางมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาราเบียเนี่ยบอกว่า
ซาอุดีอาราเบียจะยืนเคียงข้างประชาชนปาเลสไตน์
เพื่อให้ได้รับสิทธิของพวกเขากลับคืนมา
ส่วนทางอียิปต์บ้างค่ะคุณผู้ชม
ประธานาธิบดีของอียิปต์เนี่ยนะคะบอกว่า
ตอนนี้มีคำสั่งให้ส่งความช่วยเหลือไปยังปาเลสไตน์โดยเร่งด่วน
แล้วก็บอกด้วยว่าอียิปต์จะทุ่มเทความพยายามทั้งหมด
เพื่อยับยั้งการยกระดับการต่อสู้ในฉนวนกาซ่า
ต่อด้วยทางกษัตริย์จอแดนบ้างค่ะ

ต่อสายตรงหามกุฎราชกุมารของซาอุ
เลยจะหาทางออกของปัญหาความตึงเครียดในฉนวนกาซ่า
ส่วนทางด้านเจ้าผู้ของนครรัฐกาตาร์ก็บอกนะคะ บอกว่า
ต่อสายตรงหาประธานาธิบดีอียิปต์เหมือนกันหา
รือการยกระดับการต่อสู้
และอีกหนึ่งคนคือสุลต่านแห่งโอมานค่ะ
ต่อสายตรงหาประธานาธิบดีอียิปต์
เกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นด้วย
เริ่มต้นจากเรื่องของกลุ่มติดอาวุธฮามัส

ตอนนี้ก็อาจจะบานปลายออกมาเป็นกับปาเลสไตน์
แล้วก็ต้องจับตาสถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออก

มันคือเรื่องของดินแดนแล้ว ก็เรื่องของศาสนาด้วยนะคะ ครับ อืม ใช่คุณผู้ชมฮะแล้วก็เป็นรายงานขึ้นมาว่ากองทัพอิสราเอลได้ใช้อาวุธต้องห้ามอย่างฟอสฟอรัสขาวนะฮะในการโจมตีพื้นที่ฉนวนกาซา คือทางสำนักข่าวของปาเลสไตน์รายงานนะ ค่ะ
ว่ากองกำลังอิสราเอลทิ้งระเบิดฟอสฟอลัส
ลงในย่านอัลคารามานะครับ
ตะวันตกเฉียงเหนือของเขตกาซ่า

และการโจมตีดังกล่าวส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์หลายร้อยคน
ทนทุกข์ทรมานจากภาวะขาดอากาศหายใจ
ซึ่งผู้ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่เป็นเด็ก

แล้วก็มีรายงานที่เป็นการยืนยัน
บอกว่านักข่าวของสำนักข่าวอาณาโดลูของตุรกีรายงานว่าพื้นที่
รวมถึงมีภาพยืนยันจากช่างภาพของสำนักข่าว เอ เอฟ
ที่แสดงให้เห็นระเบิดฝุ่นผงสีขาว

คล้ายระเบิดฟอสฟอรัสขาวถูกโยนลงมาในฉนวนกาซา

กล่าวว่าอิสราเอลกำลังใช้ฟอสฟอรัสขาวในการโจมตีฉนวนกาซ่า
ซึ่งอาวุธเหล่านี้เป็นอาวุธที่ติดไฟได้
สัมผัสกับออกซิเจนในพื้นที่ปิด
ควันพิษก็ทำให้หายใจไม่ออก
และทำลายระบบทางเดินหายใจอย่างถาวรด้วยนะครับ
คือมันเป็นอาวุธต้องห้ามระดับสากลเลย
เพราะว่าตอนอนุสัญญาเจนีวาตั้งแต่
เก้าแปดศูนย์ เขาห้ามอย่างชัดเจนเลยนะคุณ
ว่าอาวุธนี้มันก่อให้เกิดความเสียหายต่อมนุษย์
และสิ่งแวดล้อมห้ามใช้ในที่ที่คนเยอะ

ฟอสฟอรัสขาวคืออะไรอะ
มันเป็นอาวุธอะไรที่ใช้ในสงคราม

ทีนี้เราอยากรู้และอยากให้คุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลด้วย
เราพูดคุยกับอาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ซึ่งอธิบายเรื่องของฟอสฟอรัสขาวออกมาแบบนี้นะครับ ค่ะ ควันที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ของฟอสฟอสฟอ
รัสขาวเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจอย่างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้น พลเรือนหรือทหารก็จะเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจรวมถึงตัวไอของฟอสฟอรัส เพนทอกไซด์ที่มันสร้างขึ้นนะฮะจากที่ฟอสฟอรัสขาวเนี่ยทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเนี่ยนะฮะตัวนี้ก็เป็นก๊าซพิษนะที่จะ ทำให้เราเนี่ยขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตได้
รวมถึงความร้อนนะเช่นฟอสฟอรัสขาวมาโดนผิวหนัง
โดนอะไรพวกนี้นะครับเจอความชื้นเจออากาศ

ก็จะทำให้เหยื่อทุลนทุลายแล้วก็เสียชีวิต
ถึงแม้จะรอดก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างรุนแรง
คืออันตรายร้ายแรงสองเรื่องนะฮะ
คือถ้ายิงเข้าไปในอากาศที่มีความชื้นเพียงพอ
ไฟลุกไหม้เขาบอกไฟร้อนถึงแปดร้อยสิบห้าองศาเซลเซียส
คุณเผาถึงกระดูกนะ ใช่ฮะแต่ถ้าเป็นควัน
ก็ทำให้เรื่องของระบบทางเดินหายใจล้มเหลว
หัวใจตับและไตมีโอกาสเสียชีวิตสูงมาก
โอ้โหแล้วฟอสฟอรัสขาวเนี่ยมันดับยากมากเลยนะ
คือมันจะติดพวกตามพื้นผิวตามเสื้อผ้าตามเนื้อตามตัวด้วยค่ะ
แล้วก็สำหรับฟอสฟอรัสขาวปัจจุบันมีกฎหมาย
ระหว่างประเทศที่ห้ามไว้แต่ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มอาวุธสงครามเคมีนะฮะ

โดยส่วนใหญ่จะใช้ในการทำกระสุนสองวิถี
หรือการนำมาทำให้เกิดควันหรือการเผาไหม้ทำให้เกิดควัน
เพราะเวลาใช้งานฟอสฟอรัสขาวจะเป็นลักษณะขาวฟุ้ง
มักจะใช้เป็นการส่งสัญญาณหรือว่าการ เตือนการป้องกันตนเองของทหาร ใช่
คือจุดประสงค์แรกบางทีเขาจะไปสู้รบกลางคืน
เขาจะยิงเพื่อให้เกิดแสงสว่างตอนกลางคืน
แต่พอเป็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมทางปาเลสไตน์เอง
เขากำลังจะขอให้สารอาญาระหว่างประเทศทบทวนประเด็นนี้นะ
อิสราเอลใช้อาวุธต้องห้าม
แต่ฝากฝั่งอิสราเอลยังไม่ได้ยอมรับ
ยังไม่ได้ปฏิเสธว่าใช้ฟอสฟอรัสขาวจริงหรือไม่นะคะ
ทั่วโลกจับตามองเรื่องนี้กันนะฮะ

ที่สำคัญยังห่วงคนไทยที่เดินทางนะ

มีสายการบินที่รับคนไทยเดินทางกลับมา สิบเก้า คน
แล้วก็วันที่สิบห้าก็จะเดินทางกลับมาอีกร้อยคน
ครับอัน นี้เท่า ที่ทราบ แต่มีคำถามอีก ห้าพัน กว่าคนล่ะ รอติดตามนะคะ

ดูไบก่อนที่จอแดนก่อนแล้วก็หาเครื่องบินมารับไหม
อันนี้เดี๋ยวรอทางการไทยอีกทีนึงนะคะ
รอนายกประชุมวันนี้ตอนเย็นกับกระทรวงการต่างประเทศนะฮะ